ออกมาเคลื่อนไหววันนี้ก็คือนายชูวิทย์กระมวลวิสิตนะคะ
คุณชูวิทย์เนี่ยพูดถึงห้าคนบนเรือลำเกิดเหตุนะคะ
ที่บอกว่าห้าคนนี้มีพฤติกรรมน่าสงสัย
ขอให้ออกมาพูดความจริงนะคะอย่าโบ้ยความผิดให้คนตาย
แล้วที่น่าสนใจก็คือว่าวันนี้คุณชูวิทย์เนี่ย
ได้เปิดเผยอักษรย่อ ของนักการเมืองชื่อดัง
ที่ในปอเนี่ยโทรไปปรึกษามีสองคนตัวอักษรย่อ
ก็คือชอช้างและผอพึ่งอยู่ในวงการรถหรูค่ะ
นี่แหละค่ะคุณชุวิตโพสต์ถึงคดีนี้นะคะ
แบบซัดแรงเลยอะบอกว่าโกหกแล้วต้องโกหกตลอดไป

ที่อยู่บนเรือลำเกิดเหตุทุกคนต้องโกหกให้เหมือนกัน
ห้ามคนใดคนหนึ่งหลุดไม่งั้นความซวยจะมาเยือน
จากเดิมที่จะไม่ติดคุกเพราะคดีประมาท
แต่จะติดคุกเพราะให้การเท็จดังนั้นการพูดความจริง
เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนี่ค่ะเมื่อโกหกแล้วต้องโกหกตลอดไป
คุณชูวิทย์บอกว่าการพูดความจริงจะพูดอีกกี่ครั้งก็เหมือนกันทุกครั้ง
เพราะไม่มีคำโกหกไหนในโลกที่สมบูรณ์แบบ
ไม่ได้พูดอย่างเดียวนะคะคุณผู้ชมยื่นวลีเด็ดใส่มือนักข่าวด้วย
แล้วให้วิเคราะห์ให้ฟังวิเคราะห์ให้ฟังว่าห้าคนบนเรือลำเกิดเหตุ
ทุกคนล้วนเป็นตัวละครสำคัญแต่ว่ากลับทำพฤติกรรมน่าสงสัย
คือหายตัวไปตั้งแต่วันแรกไม่ให้ข้อมูลกับตำรวจแต่ไปปรึกษาทนาย
ถ้าไม่ผิดจริงทำไมต้องหนีทำแบบนี้เลี่ยงตรวจแอลกอฮอลและสารเสพติดในร่างกายหรือเปล่า
คือถ้าคดีประมาทธรรมดาก็ให้การตามข้อเท็จจริงไม่จำเป็นต้องมีทนายก็ได้
หรือปั้นเรื่องแหกตาสังคมอันนี้คุณชุวิตพูดนะคะ
เรื่องแหกตาสังคมทั้งที่ข้อเท็จจริงฟังไม่ขึ้น
โบ้ยความผิดให้คนเสียชีวิตขอให้ออกมาพูดความจริงค่ะ
มีคนห้าคนที่รู้เหตุการณ์ แต่ห้าคนนี้ไม่พูดความจริงทั้งหมด
คุณจะไปคิดคุณจะไปเครียดคุณจะไปหาลือใคร
ไม่ใช่ชูวิทย์นะ แต่ชอช้างผมได้ให้แค่นั้น หารือคนนี้
และการคำหาลือออกมากลายเป็นว่า ไปโทษคนตายซะ
บอกว่าเขาฉี่ เพราะคนตายแล้วแก้ตัวไม่ได้
เรื่องไปปัสสาวะท้ายเรือเนี่ยนะคะคุณชุวิตก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอก
ที่แตงโมจะไปนั่งปัสสาวะท้ายเรือต่อหน้าผู้ชายที่ไม่รู้จัก
เพราะแตงโมเป็นดารารวมถึงไม่มีผู้ใหญ่ไปเปิดโรงแรมนั่งรอ
ตัดสองประเด็นนี้ออกไปได้เลยไม่มีทางเป็นความจริง
เดี๋ยวอีกสองวันความจริงจะปรากฏค่ะ สองวันคุณก็รู้ความจริง ขอโทษอีกสองวันคุณก็รู้
ผมก็เชื่อว่าอีกวันสองวันคุณก็รู้ ว่าคดีนี้มันจบยังไงเป็นคดีประมาท คุณกลัวมีคดีคุณกลัวเสียชื่อเมื่อคุณเยียวยาแล้ว ญาติพี่น้องครอบครัวไม่ติดใจเอาความ คุณเป็นลูกรัก ศาลก็รอ คุณไม่เคยทำผิดมาก่อนศาลก็รอ
ง่ายแค่นั้นเองคุณไม่จำเป็นต้องไปปั้นเรื่อง
คุณต้องไปต้องไปโยนความผิด มันไม่มีเลย
แต่เป็นเพราะหนึ่งในนั้น หนึ่งในนั้น ไปปรึกษาเยอะไป
เนี่ยค่ะเห็นตัวหนึ่งแล้วนะคะชอช้าง
ตามสไตล์พี่ชูเลยครับ
เปิดเผยมาสองตัวนะคะคือชอช้างตัวหนึ่งแล้ว
คือหนึ่งในคนบนเรือโทรไปปรึกษานักการเมือง
ชื่อดังสองคนคนแรกอักษรย่อชอช้าง
อีกคนนึงอักษรย่อผอพึ่งอยู่วงการรถหรู
แหมพอมาอย่างนี้เดี๋ยวนักสืบโซเชียลทำงานอีกนะคะ
อันนี้คือคุณชูวิทย์บอกอันนี้จากผู้มีประสบการณ์
เคยมีคดีกว่ายี่สิบคดีนะคะ
ก็ฝากถึงผู้เกี่ยวข้องกับคดีนี้นะคะว่าสู้ติดแน่แพ้ติดนานสารภาพติดพอประมาณ
ไปแบบนี้ค่ะไปคมแบบนี้เลยสู้ติดแน่แพ้ติดนานสารภาพติดพอประมาณนะคะ
จากผู้ที่มีประสบการณ์คดีกว่า ยี่สิบ คดีนะคะ
เป็นคำพูดติดปากของพี่ชูเลยนะครับ